เคสหนึ่งนะคะเหมือนกันเลยยังไม่แน่ใจนะคะว่าตกลงแล้วเป็นเหตุฆ่าตัวตายหรือว่าเป็นเหตุฆาตกรรม
ผู้ชายคนนึงถูกพบเป็นศพปริศนาอยู่ในทุ่งนาแถวกระท่อมที่เขาพักอาศัยอยู่ค่ะ
แต่สภาพนี้เขาบอกว่าที่เหนือกกหูมีรอยแตกแล้วก็สภาพต้นข้าวที่อยู่ในทุ่งนาใกล้ๆกันเนี่ย
มันล้มระเนรนาศเหมือนถูกลากมาแล้วรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายก็จอดห่างออกไปประมาณร้อยเมตรนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กรรมลาศัยนะคะจังหวัดกาลสินค่ะ
ตำรวจสภกรรมราศัยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบศพของนายสมมาตรศรีชัยวานอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
ญาติญาติเขาปักใจเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรม
สภาพที่เกิดเหตุเป็นป่าข้าวข้างคันนาค่ะ
ที่ศีรษะของผู้ตายเนี่ยมีรอยแตกประมาณหนึ่งเซนติเมตรเหนือหูด้านซ้าย
ตามร่างกายไม่มีบาดแผลอื่นหรือว่ารอยฟกช้ำจากการถูกทำร้ายนะคะ
ต้นข้าวโดยรอบเนี่ยล้มเหมือนกับรอยถูกลาก
ห่างไปเล็กน้อยมีไฟฉายส่องตกอยู่แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ผู้ตายจอดอยู่บนถนนด้วย
ใกล้กันก็จะมีกระท่อมที่ผู้ตายพักอาศัย
ในนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปเจอขวดน้ำอัดลมแล้วก็กระป๋องยาค่าย่า
แล้วก็มีรองเท้าแตะของผู้ตายวางอยู่ด้วย

เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บทุกอย่างไปเอาไว้เพื่อสำหรับส่งตรวจพิสูจน์หลักฐานนะคะ
ภรรยาของผู้ตายคือนางอังคณาบัวคำภูค่ะ
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยทะเลาะกับสามีมีปากเสียงถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลย
แล้วสามีก็ออกไปนอนที่กระท่อมทุ่งนา
สามีเนี่ยเป็นคนใจร้อนวู้วามชอบดื่มเหล้า
แล้วพอเมาทีไรก็หาเรื่องเธอประจำ
ทะเลาะกันทีไรก็จะหนีออกมานอนที่กระท่อมนี้ค่ะ

เป็นแบบนี้มาตลอด ยี่สิบสี่ ปีที่แต่งงานกันมา
แต่เรื่องนี้ทุกคนก็ยังคงติดใจโดยเฉพาะพี่ชายนะคะ
นายสุนทรเกรดเหมบอกว่ามันน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมมันไม่น่าใช่การฆ่าตัวตายค่ะ

ล่าสุดวันนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกภูมิอิคละพกก.
ผู้กำกับสพกรรมลาศัยจังหวัดกรสินเนี่ยก็บอกว่า
ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานรวมถึงสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องเบื้องต้นแล้วเนี่ย
หลักฐานหลายอย่างชี้ไปที่สาเหตุการตายอย่างพวกยาค่าย่าแล้วก็น้ำอัดลมที่พบในกระท่อม
เพราะว่ามันมีเศษอาหารที่นายสมมาตรอาเจียนออกมาก่อนเสียชีวิต
ผลชนสูตรศพเบื้องต้นนะคะแพทย์ก็บอกว่าเขาเสียชีวิตจากเลือดออกในกระเพาะอาหารค่ะ
แต่ก็ยังไม่สามารถฟันทงได้ชัดเจนนะคะว่าสรุปแล้วเป็นการฆาตกรรมหรือว่าฆ่าตัวตาย
เดี๋ยวต้องรอผลการผ่าพิสูจน์อย่างละเอียดจากแพทย์อีกทีหนึ่งนะคะ